คุณผู้ชมทีนี้ใครรอแม่น้ำหนึ่งอยู่นะคะ

บอกคุณผู้ชมแบบนี้นะเพื่อไม่ให้เลขเคลื่อน
แนวทางในการให้เลขของแม่น้ำหนึ่งเนี่ย

อันนี้เป็นของรัฐบาลไทยแนวทาง

อันนี้เป็นของหวยลาวท่านอย่ามาไขว้กันนะคะ

เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายค่ะแม่น้ำหนึ่ง

ปรากฏว่าไม่ได้จุดนะคะ
แต่ล้วงค่ะล้วงลูกปิงปอง

ขายวัตถุมงคลก่อนแบบนี้ค่ะ
เริ่มขายวัตถุมงคลก่อนคุณผู้ชม
จากนั้นก็ไปกราบปู่อนันตนคราช

บอกว่าให้บันดาลโชคลาภ
แล้วไงต่อล้วงค่ะ

อันนี้แนวทางของหวยลาว
ฉันย้ำนะคะว่าเป็นแนวทางของหวยลาวค่ะ
หลังจากนั้นหยิบลูกปิงปองมาสี่ลูก

แล้วไม่ใช่ว่าเมื่อวานใครที่ไลฟ์สด

เขาให้โอกาสของคนที่เป็นสมาชิกกลุ่มที่เสียเงินก่อน

แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยให้เรา

เพราะใครที่ได้เห็นก่อนก็คือคนที่เสียเงิน
จะได้มีโอกาสไปซื้อสลากก่อนไง เดี๋ยวอั้นเดี๋ยวมีการ
นั้นนะคะเพราะฉะนั้นเห็นก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้นค่ะ คุณผู้ชมนี่เราได้เห็นแล้ว แล้วเลขอย่างเงี้ยดูจะเข้าใจไหมเนี่ย
ต้องเอากระจกส่องอีกทีพี่ต้น ต้องกลับด้านให้หน่อย

แคปปิงปองนะคะ เก่งมาก โอ้ย กว่าจะได้อย่างนี้ก็โดนด่าเยอะอยู่ค่ะ ก็เป็นความตั้งใจเป็นเจตนาของเรานะ
ที่แบบตั้งใจจะทำ เอาคือไม่โฟกัส เอา
เอากล้องเป็นหยังนี่ เอากล้องคือบ่โฟกัส
หวี กล้องไม่โฟกัส เอามันโฟกัสพื้นทุกอย่าง
แต่ว่ามันไม่โฟกัสโทรศัพท์

กล้องบ่โฟกัสพี่น้อง สิเฮ็ดจังไดล่ะ เอาเป็นกล้องหน้า เออกล้องไม่โฟกัส
แล้วสุดท้ายยังไงโฟกัสไหมโฟกัสแล้วนี่ค่ะคุณผู้ชมเลขนี้แหละ

แม่น้ำหนึ่งเคยบอกไงว่าเขาชอบเลขอะไรเนี่ยเนี่ยมันไปตรงกัน
ทีนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยถึงแม้ว่าจะเป็นหวยลาวล้วงปิงปองนะ
แต่มันไปตรงกับรัฐบาลไทยที่บอกตั้งแต่ครั้งโน้น

งงแล้วแม่น้ำหนึ่งแล้วสุดท้ายจะจุดไม่จุดเนี่ยสำหรับรัฐบาลไทย
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ๋อยังมีเวลาอีกหน่อย
มีเวลาปล่อยให้รอก่อนแต่ถ้ารอเกอร์เนี่ยอาจจะทำให้หลายคนเคืองนะจ๊ะแม่นะ
ผมไม่รู้ผมตกขบวนหรือเปล่าผมไม่เคยดูไลฟ์ของแม่น้ำหนึ่งเลย

ถุมงคลเครื่องรางของขลังอะไรอย่างนี้ค่ะพญานาคาราช